ผู้ใหญ่
เห็นนะคือมันมันมันเป็นยังไงมันสาเหตุมันน่าเกิดจากยังไง
ที่รู้ที่รู้คือนู่นอยู่นู่น คนเลี้ยงวัวยายหนู

บนเขาเราจะรู้เพราะเรามองเห็น
อันนี้มันจุดคือตั้งใจจุดเลย

อ๋อหน้าหน้าที่ไฟมันไหม้มา ใช่ครับมันจะไหม้ทาง
ก็รถดับเพลิงดับ มันมาสองคัน อ๋อเพราะว่า เพราะว่าแนวแนวไฟมันไหม้ข้างหน้าต้นไม้ ใช่ไหม ใช่ครับ อันนี้อันนี้ลามไปนู้น

ฝนเพิ่งตกแล้วมันจะไปติดได้ไงอะพี่ดูอะฝนมันเพิ่งตกอย่าง
แล้วคนก็ไม่ค่อยเข้ามา เข้าไม่ได้เขาไม่ให้เข้าอยู่แล้ว
เพราะตรงนี้โดน ในรูปแบบนี้ไม่ให้เข้าอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็โอ้โหเนี่ยจะอุปกรณ์มอตุ้งมอเตอร์อะไรสารพัดมันเราจะดู ใช่
ก็ดูไม่ เรารู้เราก็พยายามจะปามบอกว่าไม่ไม่อย่าเพิ่งเข้ามายุ่งนะ เพราะว่า มันอยู่ใน รูปของกฎหมาย ใช่ ใช่
มันยังอยู่ในระหว่าง คดีกันอยู่ อืมถ้าเจ้าหน้าที่เขาดูแลอยู่มันมันลำบาก อ่า
เข้ามาอย่างนี้ หน้านี้ ต้นไม้ ถ้าไหม้ ทางนี้ หน้านี้จะ ต้องไหม้ คือหญ้าเนี่ยมันรกๆอย่างนี้ป่ะสภาพไม่น่าไม่น่าต้นไม้ เข้ามาอืม อืม อย่างนี้ไม่ ต้องคอยคอยพิสูจน์หลักฐานเลยผู้ใหญ่นี่แน่นอนสุดเลย

ตามนี้ผมก็เลยเอาคันที่อยู่ข้างนอกไล่
ดับตรงนู้น แล้วแล้วลูกสาวผมที่โดนเหยียบกับ ไอ้ไม้ทิ่ม ทะลุอะ ทะลุเท้านะ เลือดอาบเลยเนี่ยมาช่วยดับบ้านหลังนั้นสาม คนแม่ ลูก สองคน อืมมันเอาน้ำแอ่งเนี้ยเนี่ย อ๋อครับ ผมดับ ตรงนู้น อืม อืมโอ้โหไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นเข้าหลังนู้นเลยนะ
ก็นู่นแหละยีหนูยีหนู แล้วใครใครแจ้งผู้ใหญ่เข้าไป เด็ก

มีอะไรก็ต้องโทรหาผม เขาเลี้ยงวัวอยู่ตรงนั้นเขาเห็นไง แล้วคราวนี้คนงานที่อยู่รอบๆฟาร์มเนี่ยที่ว่า เสเรร่อนคือไม่มีงานทำเขาจะอยู่ พอโทรแจ้งผู้ใหญ่ก็มาเลย อ๋อ
เนี่ยไม่มีเบอร์ผม ยายหนูโทรปุ๊บผมก็โทรรถน้ำเลยรถน้ำมันมาไว
มันปลิวไปนู่นมันก็ คิดไม่ถูกอะ

เช็คได้ที่ใครเข้ามา ต้องเช็คได้ต้องเช็คได้ว่ามีใครมันจะไปเช็คตรงไหนล่ะพี่มันเข้าได้รอบหมดถ้ามันเดินนี่ไปได้หมดเลยพื้นที่ต้องขนาด คือหน้าหน้า
ดูหน้าไฟนี่เป๊ะเลย เถียง ไม่ออกเลย ใช่ อืมอืม อืมอะทาง นี้ถ้าเกิดถ้าเกิดมันมาจากทางนี้ใช่ป่ะ หน้านี้ก็ต้องไหม้ดิพี่ นี่มันไม่ไหม้อะ

ป่ะมึงเหมือนทุกต้นนะที่ดูต้นนู้นเนี่ยหน้านี้ไหม้หมดอะหน้า
มดา นั่นน่ะต้นนู้นยิ่งชัดเห็น ป่ะ ใช่ไหมยิ่งชัดเลยต้นนู้นอะ หน้า อืม ใช่ ใช่ตรงนั้น ครับใช่ มาหน้ามานี่เลย
ซ้ำอีกโอ้ เนี่ยมันลุก อืมเนี่ยกระป๋องอยู่เนี่ยผมเปิดแล้วนะ
ปิดเมื่อวานเปิดแล้วเอาน้ำมาราด กระปุกกระป๋องเงี้ยหิ้ว